แต่ว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็ไร้เงินสดเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่ว่าเป็นการโอนเงินไม่ใช่เป็นการตัดบัตรเครดิตนะ

ที่กำลังจะเล่ามีคนเขาไปเติมน้ำมันแล้วไม่มีเงินสดจ่าย
สิ่งที่เอาให้เนี่ยเอาอะไรให้รู้ไหม อะไรฮะ
ซองยาไอซ์บอกว่าเนี่ยแทนเงินมันไม่ได้อะค่ะ

เด็กปั๊มบอกว่าถ้าผมรับ ผมก็โดนจับสิครับพี่
เกาหัวแกรกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูทรงเขานะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนค่ะ
ตำรวจเนี่ยนะตำรวจสพพานทองเนี่ยไปคุมตัวนายคนนี้
ชื่อว่านายวรพฤษสหายาอายุสามสิบแปดปี
เมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นทรงเห็นสภาพเขาแล้ว
ก็อาจจะมีคำถามในใจว่าไปโดนตัวไหนมา
ราะว่าทำไมดูสภาพสลึมสลือลุกลี้ลุกลนดูเหมือนหลอน
พอไปตรวจค้นในตัวเมื่อกี้เห็นไหมคะ
ซองใสนั่นเป็นซองบรรจุยาไอซ์เสพไปบ้างแล้วด้วยนะ
แล้วก็เจออุปกรณ์การเสพอยู่บนเบาะข้างรถ
ในรถเก๋งสีน้ำเงินนี่แหละพอถามนายวรพฤษ
ถามอะไรก็ไม่พูดไม่จาหันหน้าหนีตลอดเลย
ทีนี้การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ย มันเกิดจากที่เด็กปั๊มเนี่ยค่ะ
เขาก็ไปเติมน้ำมันให้ไงแต่ว่านายวรพฤษเนี่ย
ซองใสเนี่ยยื่นให้แล้วพนักงานก็เลยสงสัย
แจ้งตำรวจมาจับทีนี้เราไปคุยกับเด็ก
ปั๊มบ้างค่ะคุณผู้ชมเราขอเรียกว่านางสาวบีแล้วกันนะคะ
คือเด็กปั๊มคนนี้เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ก่อเหตุขับรถเข้ามาในปั๊มนะ
แล้วก็บอกว่าเติมเต็มถังเลยพอเติมน้ำมันเสร็จเต็มถัง
ก็บอกเขาไปว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เธอก็จะเดินไปเก็บเงิน
ปั๊มจะเดินไปเก็บเงินแต่ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่มี
แล้วยื่นซองเป็นซองแบบอะไรก็ไม่รู้ซองใสสีขาวแบบนี้ค่ะ
เด็กปั๊มไม่รับแล้วก็เรียกพี่อีกคนนึงให้มาเก็บเงินแทน
แต่ว่าผู้ก่อเหตุก็ยังคงยื่นซองเดิมให้อีก
แล้วท่าทางอาการเขาเนี่ยเหมือนกับหลอนลอย
พนักงานปั๊มก็ปรึกษากันเอายังไงดีล่ะโทรแจ้งตำรวจดีกว่า
ทีนี้พอตำรวจมาถึงจับตัวไปแล้วไปตรวจสอบประวัติดู
ผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยนะคะนายวรพฤษเนี่ยนะเขาเข้าออกคุกมาแล้วหลายรอบค่ะ

รอบนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องต้องตั้งข้อหานะคะเสพยาไอซ์
แล้วก็มียาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อเสพ
หลังจากนั้นก็จะส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ